ส่วนวงการวอเล็กบอลไทยมีภาพนะครับ

อดีตผู้ฝึกสอนของทีมวอเล็กบอลสาวไทยเนี่ย

สนิทกันมาเป็นสิบปีแล้วทักทายกันซึ่ง
ตัวของทางอักบาสเนี่ยสนใจนักกีฬาของไทยเนี่ยอยากจะไปเล่นที่หลีกต่างแดน
ซึ่งโค้ชออสก็ยินดีจะผลักดันให้นักกีฬาไทยทุกคนมีโอกาสไปเล่นวอลเลย์บอลในลีกของยุโรปครับ
ส่วนผลงานรถยนต์ทางเรียบรายการยิ่งใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียนนะครับรายการ
เรสที่สามแล้วก็สี่นะครับในศึกบางแสนกลางปีรุ่นใหญ่สุดของรายการนะครับ
เหมาชัยชนะไปครองอย่างสวยงามทั้งสองเรสนะครับ